ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่
นี่สามีกับภรรยาความจริงเนี่ยชวนกันจะไปหาหมอตั้งแต่เช้า

ไปถึงเช้าไปหน่อยเจ้าหน้าที่ยังไม่มา
สามีเลยบอกว่าเอาไปนั่งบ้านเพื่อนไหม
ไปถึงเพื่อนเนี่ยกำลังกินข้าวเช้ากันอยู่แต่มีเหล้าด้วยนะฮะ
กลายเป็นจะกินข้าวเนี่ยกินเหล้ากันเลย

เลาะกันไปทะเลาะกันมาสามีติดลมไม่กลับสักที
ถูกฟันเข้าไปจนบาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่ถูกฟันเนี่ยนี่คือฝ่ายสามีนะฮะ
ถูกฟันเข้าที่มือซ้ายนะครับเป็นแผลลึกเลย
นี่ฮะนายสุภกิจดวงดีอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เพื่อนที่ดื่มวงเล่าด้วยกันอยู่ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มานำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
นี่สพบ้านกวางก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกฟันจนบาดเจ็บนะครับ
ส่วนคนที่ฟันนายสุภกิจ คือนางชนิดยาภาอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นภรรยาของเขานั่นเอง
ตอนที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยนางชนิดยาภาก็ตามมาดูอาการสามีนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วมาที่โรงพยาบาลเนี่ย
แล้วให้การกับตำรวจนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุพาสามีเนี่ย
มาด้วยกันออกจากบ้านมาเพื่อจะมาหาหมอเมื่อเช้า
สามีบอกว่าปวดหลังเพราะว่าจักรยานยนต์เนี่ยล้มมา
ทีนี้มากันถึงเช้าไปหน่อยนะมาถึงเช้าไปหน่อย
เจ้าหน้าที่ยังไม่มาทำงานสามีก็เลยชวนแวะไปบ้านเพื่อน
เพื่อนชื่อนายคำมูลสั่งสอนนะเป็นคนคุ้นเคยกัน
ไปถึงนี่นายขมูลที่บ้านนี่ฮะกำลังนั่งกินข้าวเช้าอยู่
แล้วมีเพื่อนอีกสองคนดื่มเหล้าไปด้วยสามีก็เลยร่วมวงด้วย
ไม่ได้ร่วมวงข้าวนะร่วมวงเล่าด้วยดั้งไปสักระยะหนึ่งไม่เลิกสักที
คือตัวภรรยาเนี่ยคือนางชนิดยาภาบอกว่าก็ต้องไปขายของนะ
ต้องไปปิ้งไก่ขายก็ชวนนายสุภกิจสามีกลับบ้าน
แต่นายสุภกิจก็ติดลมไม่ยอมกลับสุดท้ายทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันเนี่ยแทนที่จะทะเลาะกับสามีแค่สองคนนะฮะ
กลายเป็นว่าลามไปถึงทะเลาะกันในวงเล่าทั้งหมดเลยนะ
นางชนิดยาภาบอกว่าเธอก็กลัวจะเกิดอันตราย
เธอก็หยิบมีดในบ้านของนายคำมูลมาถือติดมือเอาไว้
แล้ววิ่งไปหยิบมีดอิโต้ที่อยู่ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยาน
ยนต์มาถือไว้เพื่อป้องกันตัวด้วย
ตอนนั้นนายสุภกิจสามีเธอเนี่ยวิ่งตามมา
เธอก็เลยยกมีดขึ้นมากะว่าจะขู่
แต่สามีเนี่ยเอามือมาปัดมีด
ตกใจมากตอนนั้นเครื่องมีด
ขึ้นไปบนหลังคาบ้านนายขมูลเลย ส่วนมีดอิโต้เนี่ยโยนเข้าป่ากล้วยแถวที่เกิดเหตุ
แล้วก็ขี่รถหนีออกจากบ้านหลังนั้นไป นี่ฮะเห็นไหม ตกใจมาก
เครื่องขึ้นหลังคาบ้านเลยนะอีกเล่มนึงเครื่องเข้าดงกล้วย
แรงเยอะเหมือนกันเนอะ ใช่ แล้วขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ออกจากบ้านหลังนั้นไปแต่ด้วยความเป็นห่วงสามีด้วยความรัก
เธอก็เลยย้อนกลับมาที่โรงพยาบาลมาดูสามีที่บาดเจ็บและถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
เธอก็บอกกับตำรวจว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะโอ้ตายแล้ว

นี่เมื่อเช้าจะให้เมียพามาหาหมอนี่ปวดหลังจากจักรยานยนต์ล้ม
นี่กลายเป็นได้หาหมอเหมือนกัน แต่นี่ฮะ เป็นแผลถูกฟันเข้าไปนะที่นิ้วที่มือนะครับ
นายคำมูลเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้มาที่บ้านตนเป็นประจำอยู่แล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายภรรยาชวนสามีกลับบ้านต้องไปปิ้งไก่ขาย
แต่ฝ่ายสามียังไม่ยอมกลับติดลมอยู่เลยทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
ส่วนเรื่องทางคดีความนะครับตำรวจบอกว่าฝั่งของนางชนิดยาพาเนี่ย
ตำรวจก็พาไปหาของกลางนี่ต้องไปเอาของกลางคุณเขมสอน
โอ้ปีนขึ้นไปยากเลย ตอนโยนดูเหมือนง่ายโยนปุ๊บขึ้นหลังคา
คือชนิดยาพาบอกของกลางอยู่บนหลังคาคุณตำรวจ ต้องปีนขึ้นไปนะฮะ
เล่มหนึ่งอยู่ที่ดงกล้วย อันนี้คือของกลาง
ส่วนการแจ้งข้อหาดำเนินคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าเนื่องจากเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ของสามีภรรยาก็เดี๋ยวลองให้ทั้งคู่เนี่ยลองคุยกันก่อน
ว่าฝั่งสามีเขาจะติดใจเอาความอะไรยังไงไหม
ถ้าไม่ติดใจเอาความเดี๋ยวตำรวจจะเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ย
ให้เขาเข้าใจกันไม่ทำร้ายกันอีกแล้วก็ไม่ต้องแจ้งความอะไรกัน ค่ะส่วนเหตุการณ์นี้ที่